ลูกสาวคนโตนะคะของแม่กุ๊บกิ๊บแล้วก็พ่อบี้
คุณผู้ชมค่ะด้วยความเป็นเด็กนะคะ
เขาก็มีกิจกรรมแล้วก็ได้ทำบุญด้วย

ก็เมื่อวานนี้นะคะก็เขาก็ทำบุญโดยคุณแม่กุ๊บกิ๊บเนี่ยค่ะ

ขณะที่กำลังวาดภาพค่ะเพื่อที่จะทำโลโก้สินค้า
ซึ่งเป็นนมป๊อปคอนไข่มุกนี่แหละคุณผู้ชม
น้องเตรียมจะขายเนื่องในโอกาสวันเกิด
แล้วก็นำรายได้ส่งต่อให้พี่บอย

ทำรถพุ่มพวงช่วยซื้อกับข้าวให้ชาวบ้าน
ในช่วงโควิดที่เขาทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยแหละค่ะ
งานนี้นะคะพี่เป่าก็ได้ผู้ช่วยที่ดีนะคะ
ก็น้องสาวแหละน้องเป่าเป้นี่ไง ผู้ช่วยหรือผู้ป่วย

คุณผู้ชมคนละไม้คนละมือนะคะ
พี่สาวก็นั่งติดสติ๊กเกอร์เองลงมือทำเอง
แม่กุ๊บกิ๊บการันตีว่าอร่อยแน่นอนจ้า
ซึ่งแฟนคลับที่รักเล่นดูเด็กบ้านนี้นะคะ
ก็เข้ามาอุดหนุนสั่งกันเพียบเลยค่ะ

ก็สับสนลูกสาวอีกแรงโดยการสมทบเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันทำรถพุ่มพวงนะคะ

แล้วก็เธอยังฝากขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดี
ที่ร่วมสับสนในสิ่งที่ลูกสาวเธอทำด้วยนะคะ

ตอนเด็กยังแบบหมวยอยู่เลยนะคะก็ถือว่าได้ปลู
วบยังทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคม

พ่อแม่สอนมาดีมากนะคุณผู้ชมนะ